โทษตัวเองว่าอาจจะเป็นเพราะหนูหรือเปล่าน้องฆ่าตัวตายอะค่ะ ตอนแรกหนูเชื่อไหมว่าน้องน้อยใจเอาจริงๆ

พอศพมาถึงเปิดสดแล้ว

เปิดเขาเข้าทางขวานี่เขาเป็นคนถนัดซ้าย
หนูก็เลยเริ่มสงสัยค่ะ

โดยส่วนใหญ่แล้วคนจะ

ชันสูตรพลิกศพซึ่ง

โรงพยาบาลบ้านโป่ง

ซ้าย

แต่กรณีนี้คือผลนิติวิทยาศาสตร์ออกมาว่าเขายิงมี
ทั้งสองมือ สองมือครับอันนี้คือ

ถ้าเขาถนัดซ้ายเนี่ยเขาจะเหนี่ยวไกอย่างเงี้ย ฝั่ง

เท่านั้นเอง คือไม่ได้ยิงอาจจะยิงอย่างนี้ตรง

อันนี้เป็นความสมมุติของผมนะ
เป็นฆาตกรรมอย่างที่เขาสงสัยไหม
ตรงนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปครับ

ที่คุณผู้ชมได้เห็นข่าวไปแล้วนะคะว่า
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ทนาย
รวมถึงตัวแทนจากสถานทูตพม่าเนี่ย

แม้ว่าก่อนหน้านี้จะไปร้องกองปราบ

ท่านมาเหมือนเดิมทนายรณรงค์นะคะคุณโกโกหน่ายลูกว่าแล้วก็คุณแม่คุณละนะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าฟังจากข่าว ฟังคำสัมภาษณ์ในข่าว มาอ่านข่าวตาม สวัสดี ครับ
มันเริ่มแกว่งแล้วทนายรณรงค์
คืออาจจะไม่ใช่อย่างที่ทนายรณรงค์คิด

หรืออย่างที่ตัวแทนของสถานทูตคิดว่าควรจะเป็น
คืออาจจะแกว่งไปหาเรื่องของการฆ่าตัวตายแล้วถูกไหม

ตัวทนายฟังเองก็เริ่มจะไปทางนั้นแล้วป่ะคะ?

คือสรุปเมื่อวานนี้ที่คุณนั่งคุยกันทั้งหมดที่ประชุมกัน
ได้อะไรเป็นข้อสรุปบ้างของเมื่อวาน
ก็คือน้ำหวานที่ฆ่าตัวตาย

โดยปืนแยกแมกกาซีนกับตัวปืนไว้
ซึ่งปืนตัวเก้ามมตัวนี้เป็นแบบที่ต้องใส่แมกกาซีนถึงจะปลดเซฟ

เพื่อปลดเซฟปืนแล้วก็สไลด์ลำกล้อง
นัดแรกยิงที่ขมับด้านขวาแต่ยิงไม่โดนหัวตัวเอง

นัดที่สองยิงเข้าที่หัวด้านขวา

ไปคาอยู่ที่หน้าต่าง

ที่ทนายสรุปเล่าทั้งหมดนี้

ของทางพิสูจน์หลักฐาน พิสูจน์หลักฐานของ

พอเราฟังลักษณะนี้ปุ๊บก็คงจะยิงตัวตายเองละมั้ง

เพราะน้ำหนักตามหลักฐานทาง

หรือว่าใช้ในการในการ

คือใช้ของโรงพยาบาลพื้นที่

ก็คือโรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลบ้านโป่งหรือเปล่า

ซึ่งข้อมูลจากโรงพยาบาลบ้านโป่งเนี่ยส่งไปที่สพบ้านโป่ง

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูธรภาคเจ็ด ครับ

เขารับข้อมูลจากโรงพยาบาล

หรือภาคเจ็ดพิสูจน์เอง
ทางพื้นที่ครับเป็นคนพิสูจน์แล้วส่งไป

แล้วเมื่อเช็คจากวิถีกระสุนน่าจะหันแบบไหนแบบไหน

พิสูจน์หลักฐานของภาคเจ็ดเนี่ย

ไปตามต้นทางที่พิสูจน์ไปได้ไหม

โดยวิถีกระสุนบอกได้สองอย่างคือหนึ่งมีคนอื่นยิงหรือน้องยิงตัวเอง
เมื่อวานสรุปไหมเมื่อวานยังไม่สรุปแต่ฟังจากที่พูดมาเนี่ย
ก็เหมือนจะสรุปไปเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าน้ำหวานน่าจะยิงตัวเองตาย
โดยใช้มือข้าง ที่มือซ้ายหันมาเอี้ยวแล้วยิงทางฝั่งนี้
ใช้มือประกบกันแล้วยิงคือทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดเลยครับ
เดี๋ยวนะคะถ้าเราย้อนกลับไปก่อนอันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
คือทางครอบครัวคุณแม่พี่สาวหรือแม้กระทั่งคุณโกโกนายเองเนี่ย
คือยืนยันว่าเขาเป็นคนถนัดซ้าย เมื่อวานนี้ไม่ได้มีข้อโต้แย้งนี้
เพียงแต่บอกว่าถนัดซ้ายใช่ แต่เวลาใช้มือซ้ายเนี่ยเหมือนกับ ครับ
ไปใช้ทางฝั่งขวาเรียนสรุปถูกไหม?

ซึ่งมันไม่มีคำอธิบายเหรอคะแล้วทำไมเขาต้องใช้มือซ้าย
ไปทางขวาเพื่อยิงเข้าทางขวามันมีคำอธิบายไหมคะ?
ไม่มีคำอธิบายแต่แค่บอกว่าถ้าจะยิงด้วยทางทางนี้
จะต้องหันแบบนี้ และนัดแรกยิงจากท่านี้ด้วย
เอางี้นะถ้าที่ฉันสรุปผิดต้องบอกเลยนะคะ
คือเท่าที่ฟังกำลังจะบอกว่าไม่ได้ว่าว่าไม่ถนัดมือซ้าย
เข้าใจตรงกันว่าถนัดมือซ้ายยอมรับ ครับ
แต่ใช้มือซ้ายอ้อมไปยิงเข้าขมับตัวเองจากฝั่งขวา
ใช่ครับ โดยนัดแรกยิงที่หัวตัวเองแต่ไม่โดนหัว
กระสุนวิ่งออกไปโดนหน้าต่างทะลุไปโดนบ้านข้าง
ที่สองถึงเข้าที่หัวตัวเอง
แล้วมันมีคำอธิบายตรงนี้เพิ่มไหม
มันอธิบายไม่ได้ไงครับมันอธิบายเรื่องของกระสุนสองนัดไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อนก่อนไปกระสุนสองนัดมันมีคำอธิบายไหมว่าทำไมจะต้องอ้อมอะ

แค่บอกว่าถ้าจะยิงให้ได้วิถีกระสุนแบบนี้ท่านี้ยิงได้แค่นั้นเอง

สองกระสุนสองนัดได้รับคำตอบแล้วว่าก็คือถ้าใช้วิธีการคือเอามือที่ถนัดซ้ายอ้อมไปฝั่งขวาเนี่ย ได้ ครับ
แล้วก็จะได้คำตอบว่าทำไมถึงมีปลอกกระสุนสองนัด

แต่ว่าหลังจากฟังเสร็จก็ยังคาใจว่ามันไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้ต้องยิงสองนัด
เพราะวิถีกระสุนมันยิงจากลักษณะนี้ที่เขาจำลองนะ
แล้วมันไม่โดนหัวตัวเองมันเป็นไปได้เหรอ?
ที่นัดแรกมันจะยิงจากท่านี้แล้วมันจะไม่โดนหัวตัวเอง

ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นตกลงแล้วปืนเนี่ย
แย้งไหมคะว่าปืนมันคนละสีคนละกระบอกกัน

ตอนนี้ก็ผมเห็นแล้วภาพชัดเจนแล้วก็น่าจะโอเค

โอเคอันนี้เราตัดทิ้งเลยนะ
เพราะว่าตำรวจเขาเอามาให้ดูใช่ไหมครับผมที่ถ่ายในพื้นที่

กับที่มันอยู่ในเอกสารของตำรวจที่เราแอบถ่ายรูปมาเนี่ยนะคะ

ทีนี้พอเราฟังเรายังสงสัยอยู่ไหมคะเรื่องมือซ้าย

วันนี้ ไปพิสูจน์ที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว
ก็ตอนนี้เวลาที่ยิงเข้าไปถนัดถนัดขวาแล้ว
ตอนนี้ผมมองว่า เวลาที่คน เอ่อคือที่คนตายอะ

บอกว่าที่สถานทูตเวลาวันนี้ผมโทรไปที่สถานทูต โทรไปที่สถาน

ประเทศพม่ามาใช้อาวุธปืน

เดี๋ยวนะ คุณ คุณคุณโทรไปสถานทูตในเมืองไทย หรือสถานทูต ที่ประเทศ พม่า คือ ครับสถานทูต

ครับผม แล้วที่ทางสถานทูตบอกคุณว่าโดยสถิติแล้ว ครับครับผม

แล้วก็ต้องยิงฆ่าตัวตายเป็นผู้หญิงมันไม่มี

ในสถิติคดีในพม่าไม่มีผู้หญิงใช้

ครับผมมีแต่ผูกคอตาย

น่าจะไปเอาวุธปืนแล้วก็ใช้ยิงตัวตายก่อน

เอาอย่างนี้ในพม่าไม่มี

แต่ดิฉันลองลองแย้งนะคะลองแย้งช่วยกันคิดนะคะ

อันนี้ขอลองแย้งเผื่อไว้ก่อน

เรื่องปืนที่ทนายรณรงค์อธิบายค่ะ
งั้นแปลว่าปืนแยกแมกกาซีนออกจากกันน้ำหวานหยิบแมกกาซีนขึ้นมา
แล้วบรรจุเพื่อปลดเซฟปืนเสร็จแล้วก็สไลด์ปืนเพื่อยิงตัวเอง
ไอ้ตัวแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนหลายนัดใช่ไหมคะ
คือมันแยกกันอยู่เพราะว่าเขาตรวจตรงด้านในที่มันอยู่ใน
ถ้าไม่แยกมันต้องไม่มีดีเอนเอของน้ำหวานติดอยู่
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่ามีดีเอนเอเขาอยู่ข้างในถูกไหมคะ

เอางี้เอางี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคือยังจะลองแย้งลองแย้ง
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นในข่าว

ดูหนัง ดูละคร
อะไรก็แล้วแต่มันอาจจะ

คือน้ำหนักที่ฟังจากนิติวิทยาศาสตร์เมื่อวานเนี่ย

ขาดอย่างเดียวว่าระยะยิงเนี่ยยิงห่างหรือยิงใกล้

เมื่อวานนี้ไปขุดศพขึ้นมาใช่ไหมคะ
แม่กับครอบครัวยอมขุดศพขึ้นมาใหม่
แล้วตอนนี้ศพน้องอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ

ได้มาถึงครอบครัวเขาบอกยังว่าผลพิสูจน์น้องออกมายัง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถึงแม้ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
แต่สุดท้ายคือยังไม่ได้เรียกว่าฟันทง
และที่สำคัญคือถ้ามีการผ่าจริง

แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะเอามือถนัดซ้าย

คุณผู้ชมคะสรุปจากเมื่อวานนี้ที่เป็นข่าว

ข้อมูลใช้เป็นทางเดียวกัน
เพียงแต่อธิบายให้เห็นว่า
มันเป็นอย่างนี้ได้โดยที่จะต้อง

แต่ใช้มือซ้ายซึ่งเป็นมือถนัด

แต่วันนี้ค่ะเราจะคุยกับรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช
เพราะว่าข้อมูลที่ออกมาวันนี้จากการ ส่งศพนะคะ
ไปตรวจพิสูจน์หลักฐานที่โรงพยาบาลตำรวจนิติเวชใช่ไหมคะ
ออกมาเป็นแบบไหนเราคุยกับท่านรองนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
รองคะวันนี้เนี่ยมีการพิสูจน์ มีการชนะสูตรอย่างละเอียด
ของศพน้ำหวานแล้วหรือยังคะ
นำส่งสถาบันนิติเวศนะครับตรวจพิสูจน์ตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะผลออกมาว่ายังไงคะรอง
ก็คือตอนนี้นะครับคุณหมอที่ผ่าชนะสูตรเนี่ยเบื้องต้นนะครับ
คือได้ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นบางอย่างแต่บางอย่างเนี่ย
จะต้องรอเข้าย้อมสีแล้วก็เข้าห้องแล็บ
ข้อมูลเบื้องต้นที่วันนี้ผมได้โทรขออนุญาตโทรคุยกับคุณหมอนะครับ
เข้าจากทางซ้ายไปทางขวาครับออกทางขวา
เดี๋ยวนะคะลอง คือหมอที่ผ่ายืนยันว่ากระสุนเข้าทางฝั่งขมับซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วออกทางขวา

แต่ส่วน

คุณหมอว่าเป็นรูเข้าคือด้านซ้ายนี่นะครับซึ่งเป็นรอยเกียมดำเนี่ย
คุณหมอต้องตัดเอาไปเกาะตัดเอาไปแล้วก็ไปย้อมสีแล้วก็จะเข้าห้องแล็บ
จะรู้ว่าเป็นเขม่าวดินปืนหรือว่าเป็นรอยเกียมไหม้หรือเป็นอย่างอื่น
คุณหมอว่าตรงนี้ต้องใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนครับถึงจะจะจะรู้ผลครับ

ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ที่ประเด็นที่เราได้สองอย่างนี้ครับที่วันนี้ แต่อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ อ่าทีนี้
เพราะว่าคุณหมอต้องต้องทำรายงานอีกครั้งหนึ่ง
เข้าใจค่ะทีนี้ท่านรองค่ะถ้าถ้าผลออกมาแค่นี้
เรียนถามต่อว่าในแง่ของการผ่าผ่าศพพิสูจน์เนี่ยยังต้องมีผ่าเพิ่มไหม
หรือรอแค่ข้อสองคือพิสูจน์รอยไหม้หรือเขม่าที่ขมับคะ

เราก็ถามไปถึงว่าในกระเพาะอาหารของศพเนี่ยนะครับ
ของน้องน้ำหวานเนี่ยมีสารมีพิษอะไรหรือไม่ครับ

รวมถึงถึงภายในด้วยครับเกี่ยวกับการหา
ว่าภายในช่องคลอดได้มีการเอ่อ
มี อสุจิอะไรของคนอื่นอะไรที่เราสงสัยสงสัยกันนะครับ
ซึ่งซึ่งสารสารเสพติดหรือสารเคมีในกระเพาะอาหารเนี่ย

ร่องรอยการถูกกระทำชำเลาข่มขืนเนี่ยออกหรือยังคะ

คุณหมอวันนี้ได้คุยกับคุณหมอแค่หัวกระสุนที่แพ้

ค่ะทีนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนเลยค่ะ
ท่านรองค่ะเมื่อวานนี้ท่านรองประชุมด้วย
แล้วเมื่อกี้เราสรุปความกันก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
คือยังยืนยันว่าเข้าขวาอยู่เลยถูกไหมคะ

แต่นี่ที่หมอพิสูจน์เองบอกว่าเข้าขมับซ้าย

คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับ

ซึ่งเป็นแพทย์ที่รักษาโรคทั่วไป
นะครับค่ะก็ท่านคือท่านดูแล้วท่านก็บอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับน้องน้ำหวาน
เนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากถูกกระสุนลูกโดด
ทำลายเนื้อสมองโดยผ่านเข้าจากขวาไปซ้าย
ตรงนี้เนี่ยท่านให้ความเห็นอย่างนี้
เราทุกคนก็ ก็ตั้งก็มองไปว่ากระสุนเข้าทางขวาออกทางซ้าย
อันนั้นคือคุณหมอที่ตรวจของบ้านโป่งเนี่ยนะครับ
ท่านก็ดูจากว่า แผลทางด้านขวาเนี่ยเป็นรูเล็ก

ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นรูใหญ่
ใช่ไหมครับท่านก็วิเคราะห์มาอย่างนี้
แต่พอเมื่อวานเนี่ยเราเอาศพเอาเอาขึ้นมาแล้วไปให้สถาบันนิติเวช
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้าน ตรวจโดยเฉพาะเลยนะครับ

หมอก็บอกว่าเข้า รูเข้าเนี่ยคือซ้ายออกขวา
ผมก็เลยต้องโทรถามคุณหมอโดยตรง

ว่าโดยปกติแล้วของคนทั่วไป
ที่เราเข้าใจกันก็คือรูเข้าเนี่ยจะเล็กรูออกจะใหญ่

ที่คุณหมอบอกว่าที่ศีรษะเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ศีรษะเนี่ยเป็นกระโหลกที่แข็งแล้วก็หุ้มด้วยหนังที่ตึง
แล้วถ้าถ้านะครับเอาปืนมายิงในระยะใกล้ นะครับ
มันจะมีแรงอัดของแก๊สในปืนแล้วก็หัวกระสุนด้วยเนี่ย
จะทำให้ปากแผลเนี่ยฉีกขาดหรือมีแรงดันสูง
ส่วนรูออกเนี่ยก็อยู่ที่ความคมของหัวกระสุน
ผมก็จะออก
ทีนี้แต่คุณหมอก็บอกบอกว่าเอ่อ
ตรงเนี้ยคุณหมอได้ดูจากรอยแตกของกระโหลกศีรษะคุณหมอผมก็ย้ำว่า
แล้วตกลงเข้าเข้าทางไหนแน่หมอบอกว่าเข้าซ้ายออกขวาครับ
รูเข้าคือทางด้านซ้ายรูออกทางด้านขวา

อย่างแรกก็คือว่า หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปสอบย้อนกันต่อนะคะ
ว่ามีความผิดพลาดแล้วมันเดินมาสู่การเป็นสำนวน
แล้วก็ส่งต่อแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ที่ท่านประชุมได้อย่างไร
ถึงขนาดไปคิดว่านะคะถึงขนาดไปคิดว่าใช้มือที่ถนัด
ไปด้านที่ไม่ถนัดอันนี้เดี๋ยวย้อน
เรียนเชื่อว่าเดี๋ยวท่านคงกลับไปทำข้อแรก
แต่ข้อสองถึงแม้ว่ามันจะผิดเท่ากับว่า
ผลที่ออกมาวันนี้เนี่ยน้ำหนักยิ่งไปทางการฆ่าตัวตายใหญ่เลยถูกไหมคะ

ฉันเข้าใจถูกไหมว่าตำรวจยิ่งมั่นใจว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ
อาจจะเรื่องการมีผู้มาก่อมาฆ่าเขานะฮะ

เราก็ต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมมา
ทีนี้พยานหลักฐานเพิ่มเติมที่จะได้มากที่สุดเนี่ย
ก็คือจากข้อมูลของคุณลูกว่านะครับซึ่งเป็นลูกสาวซึ่งอยู่กับน้องน้ำหวานเนี่ยมาตลอด
ว่ามันมีความขัดแย้งอะไรกับใครไหมหรือมีปัญหาอะไรยังไงไหม
ตรงนี้ฮะถึงได้อยากจะขอสอบปากคำเพิ่มเติมน้องลูกว่าแล้วก็คุณแม่
ซึ่งอาจจะมีข้อมูลที่ช่วยทำให้ตำรวจนะครับมีแนวทางในการสืบสวนต่อไปครับ
รองคะต้องมีการสอบในจ้างเขาไหมคะนี่นี่สอบในจ้างเขาไปแล้วยังคะในสำนวนนะคะ
สอบแล้วแล้วผมก็ไปสั่งสอบเพิ่มเติมอีกแล้วครับ
แล้วตัวลูกว่าเองเนี่ยก็ ค่ะท่านแล้วตัวลูกว่าเองก็ต้องถูกสอบอีกครั้งใช่ไหมคะ หายไป
คือคุณก็สอบครับเป็นเป็นพยานนะครับน้องลูกว่าสอบเป็นพยาน
อ่าได้ค่ะท่านท่านรองเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวดิฉันติดต่อท่านอีกที
วันนี้ขออภัยค่ะเวลาน้อยนะคะขอบคุณท่านรองนะคะ
คะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมันอาจจะย้อนแย้งหน่อยนะคะ ครับคุณจอมขวัญครับ
ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันก็งงงนะคะงงงคืออาจจะเอามือซ้ายซึ่งถนัด
ครับ แต่ว่าอ้อมไปขวาเพราะว่าผลพิสูจน์ตอนแรกมาว่าเข้าขมับขวา นะคะ ครับ
ซึ่งมันพอดีกับมือซ้าย ต่อให้คุณต้องไปสอบว่าเอาแล้วที่ผ่านมา ครับ
แต่นี่มันยิ่งมีน้ำหนักมากกว่าเมื่อวานอีกนะ
ว่าอาจจะเข้ารักษณะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

คือเมื่อวานอธิบายเนี่ยก็ยังยืนว่าไปเข้าด้านขวา
คำอธิบายเรื่องมือเนี่ยอาจจะติดใจนิดนึง

คือเมื่อวานงงตรงมือซ้ายที่อ้อมไป
แต่วิถีกระสุนไปด้วยกันได้ถ้าเข้าขวาถูกไหม
แต่ผมเชื่อนะว่าเขาทำแล้วมันเป็นไปได้
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มันแค่งงเรื่องมือซ้ายที่อ้อมไปขวา
แต่วิถีกระสุนมันไปด้วยกันได้ถ้าเข้าขวา
คราวนี้มันเปลี่ยนแล้ว วันนี้เปลี่ยนแล้วอ้าวเข้าซ้าย ครับ
เข้าซ้ายแล้วเขาถนัดมือซ้าย
อันนี้คือมันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถ้าจะคิดเร็วนะคะก็คือน่าจะเป็นฆ่าตัวตาย
แต่วิถีกระสุนแย้ง

ดิฉันสรุปถูกไหม วิถีกระสุนแย้งยังไง ครับ
ยิงด้านขวาทะลุออกกระจกด้านซ้ายมือ
เป็นเรื่องปกติเลยฆ่าตัวตายเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพราะวิถีกระสุนมันไปกับทางเข้าของกระสุน
ใช่แต่พอมาวันนี้มันเข้าทางซ้ายศพมันนอนอยู่ท่านี้
กระสุนออกประตูไอออกหน้าต่างด้านซ้ายเข้าด้านซ้ายออกด้านซ้าย

คือถ้ามันจะงงมันก็งงได้ทั้งสองวันถูกไหม
ยิงมาปุ๊บแล้วมันอ้อมออกทางด้านซ้าย
เออคือพยาหลักฐานวันนี้มันงงได้ทั้งเมื่อวาน

แต่วันนี้จะงงหนักกว่าตรงที่วิถีกระสุน
มันไม่ไปด้วยกันกับทางเข้าที่บอกว่าเข้าทางซ้าย
ใช่ครับ ถ้ามันยิงทางซ้าย

ยิงทางซ้ายกระสุนมันต้องติดอยู่ที่ผนังทางขวามือ

แต่เนี่ยทั้งสองนัดมันออกด้านซ้ายหมดเลย

อันนี้ตำรวจพูดกับคุณระหว่างวันไหม?
หรือคุณโทรไปเช็คกับพื้นที่ ตั้งแต่
ตั้งแต่รู้ว่ายิงเข้าด้านซ้ายไม่คุยกับตำรวจเรื่องนี้ต่อเลย
เพราะคิดว่าเขาก็ตั้งประเด็นแล้วล่ะว่าคืออะไร

เขาก็ต้องสอบสวนต่อแล้วล่ะว่ามันเป็นการตายที่มีพิรุธแล้วล่ะถ้าอย่างนี้
หลังจากนี้นะถ้าเรามาออกรายการกันอีกดิฉันตัดประเด็นเรื่องเข้าขวาแล้วมือซ้ายอ้อมไปขวา
ฉันตัดทิ้งนะและเรื่องพิสูจน์หลักฐานของพื้นที่ที่ฉันตัดทิ้งนะ
ให้เขาไปจัดการกันนะดิฉันจะตั้งประเด็นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือว่าตกลงแล้วกระสุนเข้าด้านซ้าย โดยเขาถนัดมือซ้าย
แต่วิถีกระสุนไปทางซ้าย ใช่ครับ คุณมั่นใจหนักเลยสิ คุณยิ่งมั่นใจหนักเลยสิว่ามันแปลก ก็ ถ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าผู้ตายจะต้องหันหน้าต้องต้องนอนคว่ำหน้าแล้วยิงถึงจะออกด้านนั้นได้
แต่สภาพศพมันนอนหงาย มันจึงย้อนแย้งกับศพที่เป็นอยู่
เดี๋ยวคือดิฉันไม่มีความรู้เรื่องพิสูจน์หลักฐานเลย ดิฉันจะถามว่าคือมัน คือมันอะไรก็แล้วแต่สักอย่างได้ไหมที่คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นทนายคุณไม่ได้เคยเป็นพิ ไม่ต้องมีความรู้หรอกครับ
แต่ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยคือศพมันอยู่ท่านี้
ปืนมันก็ต้องยิงฝั่งนี้แล้วออกทางนี้แต่เนี่ยศพมันอยู่อีกมุมนึง

เพราะคุณก็ได้เห็นทั้งหมดแล้วได้เห็นวิถีกระสุนแล้วอธิบายกันแล้ว
เมื่อวานนี้เกือบเชื่อเลยนะเราคิดว่าคงคงเป็นฆาตกรรมแน่ๆเลย
เป็นฆ่าตัวตายแน่เลยต้องเตรียมบอกญาติแล้ว
แต่ว่าเป็นฆ่าตัวตายที่อาจจะแปลกสักหน่อยในแง่ของการอ้อมมือ
เพราะหลักฐานทุกอย่างมาเหมือนกันเป๊ะหมดเลย

พอฟังจากส่วนกลางตรวจเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าวิถีกระสุนไม่ไปกับทางเข้าของกระ
ใช่

แน่ใจว่าน้องไม่เครียดขณะที่คิดสั้น

มีกันอยู่สองคนพี่น้อง
ก็แน่ใจว่าน้องไม่เครียดไม่น้อยใจ

ตอนที่ออกไปเงินที่เราติดตัวไป
เราเอาเฉพาะเงินเราหรือเอาของน้องไปด้วย

ทรัพย์สมบัติสิ่งของหวงของรักของน้องเราเอาไปไหม

เราเขียนอะไรทิ้งไว้บอกน้องไหม

บอกว่าไม่ต้องโทรไม่อยากคุยกับใคร

คุณแม่คุณแม่เนี่ยรู้ก่อน

นายผู้หญิงใช่ไหมนายผู้หญิงเป็นคนโทรบอกแม่

คนที่เสียชีวิตครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่

แปลว่าคนนี้ออกจากบ้านนายไปแล้ว
แล้วแม่ได้คุยกับหวาน ใช่ไหม

หวานรู้หรือยังว่าพี่ไปแล้วจะไม่กลับมา

หรือเขาแค่คิดว่าพี่ออกไปเดี๋ยวกลับมา
บอกว่า พี่กลับมาถึงบ้านเลยยัง
แม่ก็บอกให้ทางว่า
ไม่ มาไม่ถูกหรอกค่ะ

คือลูกว่าไปหาแม่ไม่ถูกเหรอ

น้องก็ถามว่าพี่เขาถึงบ้านหรือยัง

แม่ก็ตอบว่ายังไม่ถึงยังไม่เห็น

หวานน่ะรู้ไหมว่าลูกว่าไปแล้วจะไม่กลับไปบ้านนั้นแล้ว ตับเราสิ่งยายาเลยหาอะไรตากี่ที่บ้านเนี่ย รู้แล้ว รู้แล้วรู้รู้รู้ เออแล้วเนี่ยหาที่บ้านเนี่ยแต่ เอา รู้เหรอ รู้ได้ไงยังไงอะ ก็เขาไม่ได้บอกกันอะ
ခါမတမချူမအေးကြခုနေ ก่อนที่ยังไม่ได้ออกอะเคยพูด
เคยบอกเขาว่าอยากจะหางานทำใหม่ค่ะ อ๋อแล้วหวานมีอาการน้อยใจเครียดเหงา อย่างนี้ ไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอก ไม่มีหรอไม่มีจีจีหรอ ไม่มีจีจีหรอ ไม่มีไม่มีหรอกเลย แล้วหวานบ่นอย่างอื่นกับแม่ไหม
บอกว่า ลูก เอามา มาอยู่ที่บ้านไม่ต้องทำงาน
พี่ก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องทำงาน
บอกว่าถ้าให้แม่ ยังไม่กล้าหรอกแม่อย่าทำงานต่อเองอย่า
ทำงานสามเดือนเสร็จมาอยู่อยู่ขึ้นมาที่บ้านหรอ.
อันนี้ถ้าอยู่ทำงานแม่ไว้ก็อยู่โทรหาแม่แม่มาลาให้ด้วย
เข้าใจความหมายคือแม่กำลังถ้าผิดบอก
แม่กำลังจะบอกว่าคือแม่ยังบอกหวานด้วยซ้ำ
ว่าลูกว่าไม่อยู่แล้วอะหวานออกมาใช่ไหม
แม่บอกออกมาเถอะ เออออกมาอยู่บ้านไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำงานออกมาอยู่บ้าน อย่างนี้แหละ
หวานตอบแม่ว่าไม่เอา จะทำงานต่อ ไม่เอา
ทำงานต่อเอออย่างนี้แหละ ประมาณสามเดือนคือเขากะจะอยู่แน่
เขากะอยู่บ้านนั้นต่อแน่พี่ไม่กลับมาไม่มีปัญหา
มีปัญหาใช่ ก็อยู่สามเดือน ไม่มีปัญหาละ
เสร็จแล้วถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวเข้ามาอยู่กับแม่แน่แน่นอน

ทนายรณรงค์ค่ะเอาเดี๋ยวเอาทางสถานทูตก่อนสถานทูตวางแผนยังไงต่อไปคะ
ตอนนี้ผมมองว่าสถานทูตมองว่าทำไมเวลาที่ เวลาที่
เวลาที่น้องตายอะไม่ได้ตรวจแต่แรกตอนนี้มีปัญหามันเล่นใหญ่แล้ว
ใช่ไหม ทำไมไม่ตรวจแต่แรก มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วทำไมไม่ตรวจแต่แรก
เพราะว่าผมคิดว่าน้องเนี่ยเป็นพม่า
ผมคิดนะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นพม่าน่าจะยังไงครับ
สู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่จริงๆแล้วก็อันนี้เวลาที่คนตายยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องตรวจ อืมยังไงต้อง
ใช่มันเป็นอย่างนั้นต้นตรวจ ตอนนี้สถานทูตมองว่าทำไมมันไม่ได้ตรวจ
ลักษณะอย่างนี้ ตอนนี้มีปัญหาอะไรขึ้นมา
นอกจากผู้ใหญ่ที่ในบิโดอะไรยิ่งก็ต้องสนใจแล้ว
ทำไมเป็นพุทธ คือข่าวข่าวไปดังในประเทศพม่า
กำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมคะคือกลายเป็นข้อสงสัยว่าทำไม เขาเสียชีวิตแล้วถึงไม่ตรวจละเอียด
ขอนิดเดียวหมดเวลาแล้วทนายรณรงค์สัปดาห์หน้าเอายังไง

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ

ทุกอย่างก็ต้องมีคำตอบต้องมีคำอธิบาย
แล้วก็เชื่อว่าตำรวจเองเนี่ยก็ทำงานหนักสำหรับคดีนี้นะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสี่ท่าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนัดไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ